ยกมือไหว้ยกมือพร้อมกันค่ะแล้วก็พูดว่าอนุโมทนา ยังไงคะ
สุดใจบุญอย่างเต๋าภูสินคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เขาถือ
เลิกงามยามดีจัดพิธีบวงสวงท้าเวสวัน
อย่างใหญ่โตเลยนะคะที่วัดมงคลวีร
จังหวัดสกลนครซึ่งทาเวสวรรณองค์นี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
หนุ่มเต๋าเนี่ยเขาตั้งใจนำเงินที่ได้จากมาลัยน้ำใจหน้าเวทีที่ได้เยอะเป็นแพนเลยอะ
นำมาสร้างค่ะแล้วก็นำมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้
ซึ่งก็ได้มีการตั้งโต๊ะของบูชาอย่างยิ่งใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นเลย
คุณเต๋าเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าที่สร้างองค์ทาเวสุวรรณไว้ที่วัดแห่งนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าจังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดแห่งพระพุทธศาสนา
คือมีครูบาอาจารย์ที่เป็นวัดสายวิปัสนากรรมฐานเยอะแยะมากมาย
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเป็นจังหวัดบ้านเกิดของทีมงานของเจ้าตัวนี่แหละ
ที่เชื่อว่าได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนชาตินี้กลับมาเจอกันก็เลยทำบุญร่วมกันอีกนะคะ
จากนี้ค่ะเจ้าตัวยังร้องเพลงถวายเสียงบทเพลงอ้อมกอดเขมราชให้กับท้าเวสุวรรณ
แล้วก็เป็นการมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับชาวบ้านที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นี่แหละได้เงินมาจากน้ำใจมาลัยน้ำใจ
ก็เอามาสร้างบุญต่อแบบนี้
ชีวิตก็จะมีแต่ความปังปังปังแฟนก็เลยรัก
สนับสนุน แต่ต้องบอกนะคะว่าทาเวสุวรรณปีนี้ ท่านมาแรงจริง มาแรงจริงค่ะ